อีกชั่วโมงหนึ่งทางตำรวจจะสรุปสำนวนคดีเรื่องของคุณแตงโมแล้วนะฮะแน่นอนฮะ
คลิปที่ตำรวจจะเปิดและตำรวจเปิดเผยออกมาบอกว่าสามสิบนาที
จะเป็น สามสิบ นาทีที่ตำรวจจะเอาคลิปที่รวบรวมจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
มาเปิดเผยให้ประชาชนได้รับทราบ
ทีมข่าวของเรานะฮะคาดการณ์ว่าคลิปเหล่านั้นจะมีคลิปสำคัญอยู่สองคลิป
คลิปสำคัญสองคลิปเนี่ยนะคะเป็นคลิปกล้องวงจรปิด
รวมถึงต้องมีคลิปประกอบอื่นด้วย ใช่
คลิปประกอบอื่นก็คือคลิปที่เห็นทั่วไปแล้วนะฮะ
ที่มีการเปิดเผยอย่างเช่นคลิปเหล่านี้
ใช่ไล่เรียงกันเลยนะคะตั้งแต่สี่โมงเย็นของวันที่ยี่สิบสี่กุมภา
ตอนที่กระติกขับรถพาตังโมมาถึงอู่จอดเรือ
แล้วตอนมาถึงเนี่ยมีปอเดินออกมารับ
อกจากนั้นก็จะมีวงจรปิดเส้นทางที่แล่นเรือค่ะ
ตอนสี่โมงยี่สิบห้านาที
กล้องเนี่ยจับภาพได้คุณผู้ชมบนเรือนี้มีอยู่ห้าคนนะ
คือมีกระติกแตงโมปอโรเบิร์ตแล้วก็จ๊อป

อันนี้คือมาเติมน้ำมันกันอยู่ใกล้สะพานพระนั่งเกล้า
หลังจากนั้นก็ไปรับแซนแล้วถึงจะไปที่ร้านอาหารบ้านตานิด
เป็นร้านอาหารริมน้ำในจังหวัดปฐุมธานี
คือตอนหกโมงสามสิบห้านาทีเนี่ยนะคะ
แล้วก็จะเห็นภาพมีคุณตังโมยืนหวีผม

พอทานอาหารเสร็จก็ล่องเรือ
ตามแม่น้ำเจ้าพญาเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ไปดูภาพ
ตอนสามทุ่มห้าสิบสามนาที
กล้องวงจรปิดตรงท่าเรือเทเวศเนี่ยจับภาพได้ว่า
แล้วตอนช่วงเวลาที่สำคัญก็คือช่วงสี่ทุ่มสามสิบสามนาที
กล้องวงจรปิดของทางกฟผบางกรวยเนี่ย
จับภาพเรือลำนี้ผ่านช่วงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ยค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่ยืนยันว่าคุณตังโมตกเรือ

ทีนี้สองคลิปสำคัญค่ะที่เชื่อว่าจะไปอยู่ในวีดีโอสามสิบนาทีของตำรวจ
นะคะ คลิปแรกเนี่ยน่าจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจได้มาจากบริษัทขนส่งแห่งหนึ่ง
ลานด้านหลังของบริษัทขนส่งติดกับริมแม่น้ำเจ้าพญา
นี่ค่ะภาพนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเคยเห็นกันแล้ว
อันนี้กล้องเนี่ยบันทึกภาพเรือลำนี้ที่ผ่านมาตอนสี่ทุ่มสามสิบสองนาที

อันนี้เป็นคลิปหนึ่งที่คิดว่าน่าจะไปปรากฏอยู่ในการแถลงของตำรวจ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นกล้องวงจรปิดที่ตำรวจเนี่ยได้มาจากทางกฟผ.บางกรวย
เป็นภาพเรือลำที่เกิดเหตุผ่านฝั่งตรงข้ามตอนสี่ทุ่มสามสิบ
แล้วนี่แหละค่ะที่เราเนี่ยยังไม่มีใครได้เห็นเลยนะ
สื่อก็ยังไม่มีใครได้เห็นภาพจากกฟผบางกรวยนี้
ดังนั้นตำรวจมีการเอาคลิปนี้ส่งให้สตูดิโอของบริษัทเอกชนชื่อดัง
ช่วยใช้เทคนิคพิเศษค่ะคือมีการขยายภาพเพิ่มความละเอียดความคมชัด
แล้วก็จะเห็นเป็นภาพของคนนั่งยองที่ท้ายเรือ
หลังจากนั้นขยับตัวลุกขึ้นแล้วก็พลัดตกเรือ
ซึ่งตำรวจเชื่อว่านั่นคือคุณตังโม
สองคลิปนี้นี่แหละค่ะเป็นหลักฐานสำคัญนะคะที่เราน่าจะได้เห็น
หาคนบนเรือ คุณผู้ชมมันมีคลิปที่ทิ้งทิ้งของลงแม่น้ำอีก ครับ
เมื่อตอนห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีของวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยแหละค่ะ ครับ
เป็นการทิ้งอันนี้มันก็จะไปเชื่อมโยงกับหลักฐาน
การทิ้งแก้ววายขวดวายบนเรือ
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมมาดูอีกคลิปหนึ่ง
ตอนวันที่ ยี่สิบห้า ตีหนึ่งแล้วนะคะตีหนึ่งสิบนาที
ตีหนึ่งสิบนาทีเนี่ยคือมีกระติกโรเบิร์ตเดินเข้าไปที่อู่
อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดทั้งหมด
ถูกส่งไปให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานทุกชิ้นแล้ว
ส่งมาให้พนักงานสอบสวนที่สพเมืองนนทบุรี

อย่างที่บอกว่าโอ้โหหลักฐานเอกสารเนี่ย สองพัน กว่าหน้า ห้าลัง
ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ฟังกันในการแถลงตอนเที่ยงครึ่งนี้นะคะ
ใช่นะครับนี่คือส่วนหนึ่งของเรื่องวงจรปิด
ที่เป็นหลักฐานที่สำคัญนะฮะคุณผู้ชม